ต่อหน่อยนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วที่มีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
จะไปทำบุญไปปล่อยปลาที่บ้านโป่งราชบุรีไปกับเพื่อน
ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะเดินลงไปปล่อยปลาเสร็จอยู่วูบเป็นลมหมดสติแล้วตายเลย
แต่ที่ต้องตามกันเพราะว่านี่นี่คือผู้ตายนะ
เธอชื่อก้อย นี่เป็นจังหวะที่เธอเนี่ยซื้อปลามาเรียบร้อยแล้ว ครับ
เดินลงบันไดไปจะไปปล่อยปลาข้างล่างแต่เพื่อนเนี่ยไม่ได้มาด้วยกันอืม
จังหวะที่เธอเป็นลมวูบหมดสติไปเนี่ย ของเธอหายหมดเลย รถยนต์หาย
กระเป๋าสตางค์ที่มีเงินสดสี่ห้าหมื่นก็หายมือถือก็หายเอาถามเพื่อนไปไหนอะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเพื่อนได้เพื่อนเป็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีขาว
จังหวะเดินเนี่ยหันไปมองตรงจุดที่เพื่อนเป็นลมอยู่แล้วก็เดินผ่านไปเลย
แล้วก็ขับรถออกไป คนคือญาติของผู้ตายก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันแปลกป่ะ
มาด้วยกันแล้วทำไมกลับคนเดียวอะไม่รู้เลยเหรอว่าเพื่อนเป็นลม
แล้วไม่ลงไปช่วยเพื่อนหน่อยเหรอและของที่หายไปเนี่ยเอาไปหรือเปล่า
อืม ญาติเลยประกาศตามหาบอกผู้หญิงคนนี้อยากให้ติดต่อญาติ
อยากให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจมาชี้แจงอะไรก็ได้
หรือใครเห็นเนี่ยช่วยบอกหน่อยเพราะว่าสงสัยการตายของผู้ตายว่ามันมีพิรุษหรือเปล่า
เพราะว่าเพื่อนดูมีพิรุธมาก คือตอนที่เขามาเจอร่างของผู้ตายอะ
ค่ะ เขาก็งงว่าเอ้าก็มากับเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วทำไมตายคนเดียว ทำไมทิ้งเอาไว้อย่างนั้นอะ
นี่เห็นไหม แล้วเนี่ย ผู้ตายมีมือถือสองเครื่อง อ่า
เครื่องนี้คือผู้ตายใช้อยู่เจออยู่แต่อีกเครื่องนึงอะค่ะไม่อยู่แล้ว
รถก็ไม่อยู่ รถก็ไม่อยู่กระเป๋าสตางค์ไม่อยู่เงินสด
กระเป๋าสตางค์มีเงินสดอยู่ประมาณสักสี่ห้าหมื่นบาทหายไปหมดเลยอะค่ะ
เขาเลยมาไล่ดูกล้องวงจรปิด แล้วก็เลยเจอเนี่ยแหละค่ะแล้วญาติญาติบอกว่า
ไม่ค่อยคุ้นหน้าเพื่อนคนนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ หลักฐาน
นี่คือหลักฐานที่ทำให้ญาติเชื่อนะคะเพราะบอกว่าถ้าไล่ไล่วงจรปิดทั้งหมดเลย
ผู้ตายเป็นคนนั่ง เข้ามาที่เทศบาลเมืองบ้านโป่ง ครับ
่งหน้าสาราประชาคมริมแม่น้ำแม่กรอง
รถคันนี้ไปจอดริมฝั่งท่าน้ำนี่ขับมาแล้ว แล้วก็ไปจอดนี่
ปาดเข้าไปทางซ้ายแล้วจอดแล้วก็จะเห็นคุณก้อยผู้ตายอะค่ะ
เดินถือถุงใส่ปลามาที่ท่าน้ำคนเดียวนี่
ตอนแรกมาด้วยกันนะและนี่แยกกันแล้ว คุณก้อยเดินแยกออกมา
อีกคนนึงก็เดินแยกไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนที่ว่ามาด้วยกันนะคะ
ก็จะเห็นสังเกตเห็นว่าเพื่อนเนี่ยคือเดินไปก็มี
เหลียวหลังมามองก้อยบ้างเป็นระยะระยะนะคะ
เนี่ยลักษณะก็คือเดินออกไปแต่ก็ไม่รู้ไปไหนแหละตอนนั้นน่ะ
แต่เขาก็แยกกันไป ก็มีหันมามองเพื่อนบ้างเนี่ยเห็นไหม
เพราะตอนนี้เขาเดินอยู่คนละฝั่งถนนกันแล้ว แล้วก็เดินวกกลับมาทางฝั่งนี้
อะ อันนี้คือหลักฐานกล้องวงจรปิดคือญาติญาติเขาไล่ดูแล้วเขารู้สึกว่า
ดูมีพิรุธยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอะดูลุกลี้ลุกลนแปลกเนี่ย
เดินมาแล้วมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้แยกไปไหนยังไง
ยืนแล้วก็เนี่ยเหมือนเฉง้อมองก้อยเห็นป่ะคะ อ่า
คือญาติบอกนะว่ายืนแล้วเหมือนเฉง้อมองก้อยแต่เอาจริงเราก็ไม่รู้นะ
ว่าเขาเฉง้อมองใครยังไงหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็เดินเนี่ยวนไปวนมาแปลกๆอะ
เหมือนตามหาใครเหมือนหาอะไร เออจะไปไหนก็ไม่ไปสักทีเนี่ย
เดินไปเดินกลับอยู่แบบนี้นะคะอ่า
จนกระทั่งก้อยลงไปที่ท่าน้ำคนนี้ก็เดินกลับมาอีก
แปดโมงสิบเก้านาทีค่ะ เพื่อนสาวคนนี้เดินผ่านตรงจุดที่คุณก้อยลงไปปล่อยปลานี่นี่นี่จังหวะนี้
โมงสิบเก้านาทีเดินกลับมาแล้วเห็นไหมคือคุณก้อยเนี่ยลงไปปล่อยปลาแล้วนะ
อืมก็เดินมาเดินเดินเดินเดินเดิน
แล้วก็เดินผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งไปดูกล้องวงจรปิดอีกมุมนะคะ
กล้องตัวนี้เนี่ยจะเห็นภาพไกลๆที่คุณก้อยวูบเป็นลมไปนั่นๆที่เห็นถุงขาวๆขยับขยับอยู่นั่นคือคุณก้อยจะลงไปปล่อยปลา
นี่ค่ะยังเดินอยู่นะคุณก้อยยังเดินอยู่นะ แล้วมันจะมีจังหวะที่อยู่ๆเธอก็วูบแล้วก็เป็นลมล้มไปอะค่ะ
ล้มไปแล้ว อ่าคนแถวนั้นก็กรวนเข้าไปช่วยเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
วิ่งไปแล้วบอกอุ้ยมีคนเป็นลมมีคนเป็นลมก็วิ่งกรูกันเข้าไป
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนสาวเสื้อสีขาว เดินผ่านมาพอดีนี่เดิน
เมื่อกี้เดินไปเขาเดินกลับหันมามองเอาวิ่ง วิ่งไปไหน
คือถ้าจะวิ่งลงไปช่วยเพื่อนต้องวิ่งลงบันไดอ่าแต่อันนี้วิ่งไป
วิ่งไปที่รถหรือเปล่าหรือยังไงเดินผ่านไปเลยทำไมไม่ช่วยเพื่อน
คือถ้าจะวิ่งไปชะโงกดูก็ต้องวิ่งไปแถวที่พี่วินเขายืนอยู่เมื่อกี้นี้ใช่ไหม
คือต้องลงบันไดทางขวามือนี้ไปค่ะ
เพราะคุณก้อยลงไปปล่อยปลาข้างล่างแต่ว่าเพื่อนสาวเอาเดินกลับไปที่รถ
เปิดรถ เหมือนจะไปหยิบอะไรสักอย่างแล้วเดินกลับมาใหม่
เดินวนกลับมาใหม่ ซึ่งถ้ามาตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องเห็นไหมว่าว่ามีอะไรขึ้นแถว
ชุนละมุนกันอยู่ตรงจุดที่เพื่อนตัวเองเพิ่งลงไปปล่อยปลา

เนี่ยเพราะว่าก็มาแทบจะริมน้ำแล้วเนี่ยใช่ไหม

ค่อยเดินค่อยเดิน
แต่นี่ลงบันไดแล้วอันนี้ลงบันไดแล้วแปลว่าสังเกตเห็นเพื่อนแล้วหรือเปล่า
ลงไปข้างล่างแล้วสักพักหนึ่งค่ะ
เขาก็กลับขึ้นมาใหม่แล้วขับรถออกไปเลย
นี่ค่ะเขาก็เดินกลับขึ้นมาใหม่
แต่ถ้าเดินลงไปก็ต้องเห็นคุณก้อยต้องเห็นเพื่อนว่า หรืออย่างน้อยก็ต้องเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นใช่เพื่อนเราหรือเปล่า
นี่แหละค่ะแต่เดินกลับขึ้นมาวนกลับมาฝั่งตรงข้ามรถ
แล้วก็ ขับรถออกไป
นี่แล้วกลับไปใหม่เห็นไหมแต่คราวนี้กลับไปที่รถนี่เหมือนวิ่งไป
แล้วก็ไปขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยแต่เพื่อนไม่รู้เป็นตายร้ายดีอะไรอยู่ข้างล่างอะค่ะ
อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ญาติของคุณก้อยบอกว่า เพื่อนกันจริงปะเนี่ย
เพราะถ้าคุณคุณจะขับรถเข้าออกไปเนี่ยโอ้โหคือมันไม่มีทางอะ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรแล้วคุณจะขับรถเขาออกไปเลยอย่างนี้หรอ

อ่าแสดงว่าคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นอะไรแล้วคุณก็ ไปเลยเหรอ
หรืออย่างน้อยคือไม่อยู่เป็นเพื่อนเพื่อนจนรถพยาบาลมาเหรอมาด้วยกันนะ
อะ มีวงจรปิดอีกอันนึงค่ะจากหมู่บ้านในเมืองกาญจนบุรี
เพราะว่าคุณ ก้อยเป็นคน กาญจนบุรี นะ อันนี้จะเห็นว่า เออเขานำ มาจอดเนาะ อ่า

บ้านของเพื่อนหรือยังไงหรือเปล่าแต่เอามาจอดไว้
แล้วก็มาขึ้นรถของเพื่อนคนนี้แล้วขับไปด้วยกัน
เพื่อนก็เลยเป็นคนขับแล้วคุณก้อยก็เลยเป็นคนนั่ง
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเห็นในที่เกิดเหตุที่ว่าวิ่งไปแล้วไปขับรถออกไปเนี่ยคือขับรถตัวเองออกไป
ขับรถตัวเองออกไปแต่ก็อยู่ดีอะค่ะแล้วเพื่อนอะ ก็คือทิ้งเพื่อนเป็นลมอยู่
เออ อันนี้นี่คุณก้อย ริมท่าเหรอ
ใช่เดี๋ยวเห็นไหมคุณก้อยมาแล้วคุณก้อยก็ขึ้นรถออกไปด้วยกัน
หรือตอนนั้นไม่เห็นหรือยังไงตอนที่ลงไปข้างล่างก็ไม่เห็น
ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ไหนก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปขับรถออกไปเหรอ
เราได้คุยกับเขานะพี่อุ๋ยเพราะ ว่าในที่สุดคือเขาก็มาพบตำรวจอะ เออ

เดี๋ยวให้ฟัง หลายคนคล่องใจจริง เออยังไงกันเนี่ย
ทีนี้ปรากฏพอเจอกล้องวงจรปิดตัวนี้ก็เลยรู้ว่าอ๋อ
แปลว่ารถของคุณก้อยที่ญาติโพสต์ว่าหายเนี่ยจริงไม่ได้หาย
มันจอดอยู่ตรงนี้แหละแต่คนในหมู่บ้านเขาไม่รู้ว่านี่คือรถคุณก้อย
นึกว่าเป็นรถของคนในหมู่บ้านก็เลยไม่ได้มีการติดต่อตำรวจไป
ตอนนี้พอรู้แล้วเนี่ยตำรวจก็เอาไปจอดไว้ที่สพบ้านโป่งแล้ว
เราส่งในติชาวลงพื้นที่ท่าน้ำที่เกิดเหตุนะคะ
ไปดูหน่อยดีไหมว่าหลังจากคุณก้อยเดินลงบันไดไปแล้วเนี่ยนี่นี่
บันไดไปปุ๊บไอ้จุดปล่อยปลาที่เธอเป็นลมมันอยู่ตรงไหน ลักษณะบันได
เหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างชันเห็นไหมคะ สูงเลยแหละ เออมียี่สิบขั้นได้อะนี่ลงมาเสร็จปุ๊บตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่เป็นเหมือนทางสะพานไม้เล็กๆอะที่ยื่นออกไปในน้ำนิดนึงเพื่อปล่อยปลา โอ้สูงนะ เดินไกลพอสมควรแหละ ครับ
คุณก้อยมาปล่อยปลาตรงนี้นะคะ
คือจริงถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนเมื่อกี้เดินลงบันไดมา
จะบอกว่าไม่เห็นมันก็ยากเหมือนกันนะพี่อุ๋ยนะ
มันลงมามันเจอเขามาช่วยกันอยู่ เพราะลงมามันเจอเลยนะคะ
เพราะที่อื่นเป็นชะแง่งหินหมดเลยเห็นไหมอะ
คือไม่ต้องถึงขั้นลงมาหรอกแค่มาตรงระเบียงข้างบนก็ต้องเห็นแล้วเนี่ย

ใช่ก้มมองก็น่าจะเห็นแล้วอะค่ะ
ทีนี้พอดีจังหวะที่คุณเนตุชาวลงพื้นที่ค่ะ
ญาติคุณก้อยก็นิมนต์พระมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านพอดีนะคะ
แล้วญาติก็มีการถือรูปถ่าย

เราก็เลยได้คุยกับรุ่นพี่ของคุณก้อยนะคะ
เขาบอกว่ามันคล่องใจไปหมดเลย

ข้องใจว่า เพื่อนเสื้อขาวคนนั้นน่ะ

ถ้าเห็นเนี่ยไม่ช่วยเหรอ
และสาม แล้วขับรถกลับคนเดียวเนี่ย

เขาบอกเหรอไม่รู้เลยอะไม่เห็นอะไรเลย

เช้าวันนี้โทรกลับมาหารุ่นพี่คนนี้บอกว่า
ขอโทษนะเมื่อวานหนูโกหก

เป็นเหตุผลส่วนตัวที่บอกไม่ได้
บอกได้แค่ว่าต้องพาก้อยไปปรึกษาเรื่องคดีความ
เรื่องที่ก้อยเป็นเท้าแชร์และถูกช่อโกง
ซึ่งก้อยกำชับเธอนักหนาเลยว่า
ห้ามบอกใครเด็ดขาดเลยนะว่าวันนี้ออกมาด้วยกัน
เลยต้องโกหกว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับก้อย
แล้วก็เลยถามว่าอะโอเคไอ้เรื่องโกหกตัดไปก่อน

คือก้อยจะไปปล่อยปลาแต่เธอจะไปเข้าห้องน้ำ
ก็เลยไม่รู้ว่าก้อยเป็นลมหมดสติ
แต่จากกล้องวงจรปิดเนี่ย นานเหมือนกันนะกว่าจะเดินไปห้องน้ำอะ
คือไม่เห็นเดินแยกออกไปเข้าห้องน้ำอะเดินวนไปวนมาวนไปวนมา

แต่ว่ารถของคุณก้อยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ขอดูอินโฟเมื่อสักครู่หน่อยนะฮะที่จะมีทรัพย์สินต่าง
ปัญหาก็คือว่าไอ้ทรัพย์สินอย่างอื่นเนี่ย มันอยู่ในรถหรือมันหายไปไหน
เดี๋ยวต้องรอฟังเขาตอบด้วยเขาตอบด้วย

หลังจากที่เขาได้คุยโทรศัพท์กับเพื่อนสาวคนนี้
แต่ผมเนี่ยเช็คในทางลับแล้วเนี่ย
มันชอบมาไม่ไม่ชอบมาพากล
นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าวันที่สิบห้า
แต่เช้าเนี่ยผมเดินทางมาที่สภ.บ้านโป่งนะครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่ไม่พูดความจริงเนี่ย
เพราะว่า น้องก้อยเนี่ยได้ได้ย้ำเอาไว้ว่า
ตอนออกมาจากบ้านเนี่ยไม่อยากให้คนที่บ้านรู้

แต่ผมเนี่ยเช็คในทางลับแล้วเนี่ย
นี่จากรุ่นพี่นะอีกคนที่ได้คุยกับเพื่อนคนนี้คือพี่สาวของคุณก้อยคือคุณส้ม
คุณส้มบอกว่าวันเกิดเหตุติดต่อก้อยไม่ได้เลย
แต่มีคนบอกว่าไปกับเพื่อนคนนี้ก็เลยโทรหา
อีกฝ่ายบอกว่าอ๋อไม่ได้อยู่กับก้อยค่ะ
โกหกที่หนึ่งแล้วนะบอกไม่ได้อยู่กับก้อยค่ะ
จนกระทั่งคุณส้มเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่าน้ำว่าเอ้า

ภาพนี่หราคากล้องวงจรปิดเลยอะ

แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยเธอส่งข้อความคุยกับเพื่อนคนนี้
ยังตอบกลับมาแบบตีมึนไม่รู้ไม่ชี้
แล้วแคปสตอรี่ของก้อยมาให้ดูบอกว่า
พี่แต่ว่าก้อยดูแปลกนะดูเหมือนคนสิ้นหวังเลยอะ
เพื่อนคนนี้ชื่อแอมใช่ไหม แอม

เนี่ยติดต่อไปผู้หญิงเสื้อขาวอะคือแอม
บอกไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเห็นก้อยโพสต์สตอรี่แปลกนะพี่
แต่อันนี้มันไม่มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายไงใช่ไหมคือ
ถ้าฆ่าตัวตายเขาก็ต้องกระโดดน้ำหรือกระโดดลงไปอันนี้เขาเป็นลม
เป็นลมเอาพีคกว่านั้นไหมเออ

คุณส้มพี่สาวคุณก้อยส่งลิงก์ที่ส่งข่าวว่าแบบ
รู้หรือยังก้อยตายแล้วนะ

เฮ้ยที่ไหนจริงเปล่าขอลิงก์หน่อยดิ

นี่ค่ะคือ เธอบอก
นี่เพื่อนกันจริงเหรอเพื่อนกันทำขนาดนี้เลยเหรอ

ทุกอย่างคนที่ตอบได้คือแอม

เย็นวันนี้ ตำรวจเชิญตัวแอมมาสอบปากคำแล้วนะคะ
นี่ค่ะแต่พอมาถึงปุ๊บนักข่าวรออยู่ไม่ได้คุยอะไรเลย
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ตำรวจพาออกไปเลยครับสักพักหนึ่ง
ตำรวจพาแอมกลับมาที่โรงพัก แอมถึงยอมพูด
ซึ่งแอมบอกเออเออได้สิมีธุระแถวนั้นเหมือนกัน

แต่บอกแอมบอกบอกก้อยล่วงหน้าแล้วนะว่าจะไปธุระที่ต่างจังหวัดต่อ
แล้วถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนรถใช่ไหมคะทำไมทำไมไม่
ถ้าต่างคนต่างมีธุระทำไมไม่ขับมาคนละคันอะ

คืออันนี้ก้อยบอกเองว่าก้อยขอจอดรถทิ้งไว้แล้วไปรถแอมได้ไหม

เพราะอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากแอมก้อยเล่าไม่ได้แล้ว
แล้วเราก็เลยถามคำถามเด็ดที่ทุกคนอยากถามแหละ
ก้อยเป็นลมแอมอยู่ไหนแอมทำอะไรแอมรู้ไหม
แอมไม่ ช่วยเหรอ แอม บอกว่า ช่วงที่ก้อยเป็นลมอะเออมัน ถือโทรศัพท์ไปแล้วมันคง คุยคงนัดอะไรเรียบร้อยแล้ว ตัวพี่ เองอะคือ
ไปตามคนมาช่วยแล้วและแอมก็รีบออกไปทำธุระต่อ
คิดว่าก้อยน่าจะวูบจากฤทธิ์ของยารักษาอาการโรคซึมเศร้า
เพราะก่อนหน้านี้เคยเป็นมาสองครั้งแล้ว
คือไปตามคนมาช่วยแล้ว แล้วตัวเองก็เลยขับรถไปธุระต่อเลย

เพื่อนให้อยู่กับคนอื่นที่ช่วยไว้
แต่ตอนที่เห็นจากกล้องวงจรปิดตอนที่คุณก้อยวูบไปเนี่ย
มีคนแถวนั้นเขาเห็นใช่แล้วเขาวิ่งไปช่วย
ประมาณสามคนอย่างต่ำที่วิ่งกรูเข้าไปช่วยคุณก้อย
มันไม่ต้องตามเพราะว่าเขารู้กันแล้วแล้วเขาพยายามช่วยกันแล้ว
แล้วตอนที่แอมบอกว่าเดินลงไปภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วกันนะคะ
วันที่แอมเดินลงไปแอมลงไปคนเดียวนะไม่ได้มากับใครไม่ได้ตามใครนะ
ก็เห็นลงไปคนเดียวนะ อะ ข้าวของใช่ไหมคะ
กระเป๋าสตางค์มือถือเงินสดที่ยังตามไม่เจอใช่ไหมคะ

รถจอดอยู่เนี่ยกระเป๋าเงินสดมือถือ
แล้วคุณแอมรู้ไหมว่าไอ้ของพวกนี้คุณก้อยหายไปไหน

นี่ไง ทุกคนยังไม่ได้คำตอบว่าทิ้งทำไม

และทิ้งที่ไหนด้วยแต่แอมบอกได้แค่ว่าไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์
ทีนี้มันมีข้อมูลออกมาบอกว่าแอมเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เพราะว่ามีสามีเป็นตำรวจในพื้นที่โรงพักนี้เลย

ใช่มีข้อมูลออกมาแบบนี้เราก็เลยถามว่าจริงไหมคุณแอม

เป็นภรรยาตำรวจโรงพักนี้จริงแต่ว่าเลิกกันไปแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเธอจะมีคนคอยช่วยหรือเบื้องหลังอะไร
มันไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังจริง
เธอไม่รู้เรื่องเพื่อนตายจริงๆค่ะ เราหา ตนาเราอะไม่ได้อยากทิ้งน้องหรอกแต่เราก็คิดว่าเอ้ยมันเคยเป็นลมอยู่แล้ว แล้วมันมีโรคภาวะโรคซึมเศร้าโรคอะไรอยู่แล้ว มันคงอาจจะไม่ได้กินยาหรืออะไร แล้วเราก็รีบด้วยแล้วเราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า พี่รีบนะ พี่รีบมากๆต้องบอกกับ
สื่อเลยว่ายอมรับว่าโกหกเพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นตอที่โกหกเนี่ยมันมีปูมหลังที่ญาติเขาเองก็ยังไม่พูดว่าคือทำไมคนเราจะออกจากบ้านต้องอ้างชื่อคนอื่นต้องเปลี่ยนรถทำไมทำไมพี่ถึงทิ้งเพราะว่าที่พี่บอกว่าพี่ไม่อยากให้

มึงก็ไปเอาหน้าถังขยะตรงหน้าบ้านกู

ไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องราวครอบครัวและชีวิตของเขาก็เลยเอาของเขาไปทิ้ง

คือที่คนเขาสงสัยก็คือว่าเอ๊ะมาด้วยกันเนี่ยแล้วอยู่ดีเนี่ยคุณก้อยวูบได้ยังไง
วูบแล้วทรัพย์สินหายอย่างนี้
โดยที่เพื่อนที่มาด้วยเนี่ยขับรถหนีไปเลย
แล้วแอมเธอก็บอกกับแต่ละคนที่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องของ ของ
คุณก้อยแบบไม่ตรงกันเลย จนมาวันนี้ก็บอกกับสื่อก็บอกอีกอย่าง ใช่
ซึ่งมันก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันยังไม่เคลียร์นะ
เพราะว่าดูจากภาพกล้องวงจรปิดมันดูไม่สอดคล้องกันยังไงไม่รู้
ไม่อยากยุ่งเกี่ยวอะไรด้วยเลยถ้าคนไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยเลย

แล้วบอกเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไหนอะเงินสดเขาโทรศัพท์เข้ากระเป๋าเขา

คือเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็ยังคล่องใจทั้งภาพวงจรปิดเอ่ยคำให้การเอ่ยอะไรเอ่ย
สมมุติว่าถ้าเรื่องเป็นแบบที่คุณแอมเล่าจริงเนี่ย
มันก็น่าเศร้าเหมือนกันนะคะที่เพื่อนทิ้งเราที่เป็นลม
แล้วก็ขับรถไปธุระต่อเลย เห็นว่ามีคนมาช่วยแล้ว ตำรวจ
ตำรวจบอกว่าโอเคเข้าใจความข้องใจของทุกคน
กำลังรอผลตรวจเนื้อเยื่อแล้วก็ตรวจเลือดอยู่
ว่ามันเป็นการวางยาอย่างที่คนสงสัยหรือว่าสาเหตุจริงแล้ว
ลึกเบื้องหลังมีอะไรไหมเพราะว่าเบื้องต้นการชนะสูตรเบื้องต้นออกมาเนี่ย
สาเหตุการเสียชีวิตก็คือหัวใจล้มเหลวนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีความตำรวจบอกว่าก็จะดำเนินการอย่างเป็นธรรมที่สุดแน่นอน
ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าอดีตสามีเป็นตำรวจโรงพักนี้หรืออะไรใดทั้งสิ้น

มันมีเรื่องทรัพย์สินต่างที่ที่เธอบอกกับนักข่าว

ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอตำรวจขยายผลกันต่อไปนะคะ